กับคุณทัศนัยโคตรทองกันหน่อยกันละกันครับ
คุณทัศนัยอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะคะไปติดตาม
บรรยากาศนะคะที่เขามีการทำพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ริมฝั่งแม่น้ำโขงตั้งแต่เช้าแล้ว
เพื่อที่จะขอให้บั้งไฟพญานาคเนี่ย
ปรากฏขึ้นในช่วงค่ำของวันนี้
ใช่ครับ แล้วก็ให้ทุกอย่างเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีด้วยค่ะ
แต่ว่าระหว่างที่เขากำลังทำพิธีกันอยู่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ปรากฏว่ามีตัวเลขเนี่ยปรากฏขึ้นมาด้วย อ๋อ ยังไงฮะ
ชาวบ้านเขาก็เลยจดเลขกันใหญ่เลยนะ คะเพื่อที่จะนำตัวเลขเนี่ยไปเสี่ยงโชคครับ
ไปดูกันหน่อยไหมคะว่าเป็นยัง ไงกับคุณทัศนัยโคตรทองจากจังหวัดหนองคายค่ะ ดีฮะ
เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะคุณทัศนัย สวัสดีทั้งสามท่านและคุณผู้ชมนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพาลงเรือมาอยู่ที่กลางลำน้ำโขงครับ
เพื่อพาคุณผู้ชมมากราบศักระพระธาตุกลางน้ำหรือว่าพระธาตุล่านองครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเดิมทีนั้นพระธาตุองค์นี้ตั้งอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง
เมื่อหลายร้อยปีก่อนครับแต่ว่าเมื่อช่วงของน้ำหลาก
กระแสน้ำแรงจนทำให้มีการกัดซ้อพระธาตุนั้นพังลงมาครับ
ตลิ่งก็ถูกกัดซ้อไปจนกลายเป็นพระธาตุกลางน้ำอย่างที่เห็นครับ
และวันนี้ผมก็พาคุณผู้ชมนั้นมากราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันออกพรรษาด้วยครับ
โดยองค์จริงของพระธาตุล่านองหรือพระธาตุกลางน้ำตอนที่ยังไม่พังถล่มลงมา
จะมีขนาดใหญ่เท่ากับองค์พระธาตุพนมของจังหวัดนครพนมนะครับ
แต่เมื่อพังลงมาแล้วก็จะเหลือเพียงเท่าที่เห็นเท่านั้น
แล้วเศษซากที่เหลือนั้นจมอยู่ใต้ลำน้ำโขงทั้งหมด
โดยวันออกพรรษาของทุกปีชาวบ้านจะร่วมกันทำพิธีบวงสวงเพื่อความเป็นสิริมงคล
โดยปีนี้ชาวบ้านบอกกับผมว่าตั้งแต่เกิดมาครับ
ออกพรรษาปีนี้น้ำในแม่น้ำโขงนั้นลดลงเยอะที่สุด
ทำให้เห็นองค์พระธาตุนั้นโผล่พ้นน้ำขึ้นมามากที่สุดในชีวิต
เพราะปกติแล้วจะเห็นแค่ส่วนบนนั้นโผล่พ้นน้ำขึ้นมาให้เห็นเท่านั้นนะครับ
เช่นเดียวกันกับที่สารเจ้าแม่สองนางครับซึ่งอยู่ภายในวัดหายโศก
เช้าวันนี้ก็มีการทำพิธีบวงสวงโดยสารเจ้าแม่สองนางนั้นมีประวัติความเป็นมา
คือเป็นธิดาสององค์ของเจ้าเมืองเวียงจันทร์ที่หนีภัยสงครามนั่งเรือข้ามฝั่งมาที่ฝั่งไทย
แต่ว่าเรือนั้นจมน้ำและทำให้ทั้งสองคนนั้นเสียชีวิตระหว่างทาง
กลายเป็นเทพารักษ์คอยปกปักรักษาแม่น้ำโขงสายนี้
และคุ้มครองชาวบ้านให้พ้นจากภัยต่าง
บางครั้งอาจจะมาปรากฏตัวให้เห็นเป็นร่างของงูใหญ่สองตัวนะครับ
คำบอกเล่าของชาวบ้านที่ล่ำลือกันมานับร้อยปีแล้ว
และเมื่อมีเด็กลงไปเล่นน้ำในแม่น้ำโขง
พอพบค่ำและไม่ยอมขึ้นจากน้ำ
จะมีงูใหญ่สองตัวเลื้อยไปไล่ให้ขึ้นจากน้ำเพื่อความปลอดภัยครับ
หรือมีชาวบ้านบอกว่าถ้าจะทำการแล่นเรือในแม่น้ำโขง
หรือทำมาค้าขายหรือกิจการใดที่เกี่ยวข้องกับลำน้ำโขง
มักจะมาขอพรให้เจ้าแม่สองนางนั้นปกปักรักษา
ให้เดินทางปลอดภัยและมักจะได้ตามคำที่ขอด้วยครับ
ทำให้ชาวบ้านนั้นเคารพสัทธา
และจะทำพิธีบวงสวงให้ทุกปีในวันออกพรรษาแบบนี้

ซึ่งถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสายน้ำโขงเช่นเดียวกันนะครับ
โดยปีนี้ชาวบ้านได้ทำพิธีบวงสวง
ขอพรเพื่อขอให้เกิดปฏิหารบ้างไฟพญานาค
เกิดขึ้นในเขตของเทศบาลอำเภอเมืองครับ
เพื่อให้ชาวบ้านที่นี่นั้นได้ชื่นชมบารมีของบ้างไฟพญานาค

ซึ่งเมื่อช่วงเช้าถือเลิกเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที
ในการเริ่มทำพิธีบวงสวงนะครับ
โดยพิธีได้ทำทางพราม
ซึ่งพรามนั้นได้บอกว่าเจ้าแม่สองนางนั้นมาบอกให้เลขด้วย
และชาวบ้านก็นำเลขนี้ไปซื้อลอตเตอรี่
เพื่อเสี่ยงโชคกันในวันออกพรรษาปีนี้ครับ

ผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการรำบวงสวงองค์พญานาคาราชครับ
ที่ลานนาคาเบิกฟ้าอำเภอพลพิสัย

และส่วนช่วงค่ำนั้นผมจะเก็บภาพปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคมาฝากคุณผู้ชม
ติดตามพร้อมกันทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ

และผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากจังหวัดหนองคายครับ

ก็ถือว่าเป็นคืนวันออกพรรษานะครับ
ที่เรารอชมปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคกัน
ส่วนที่คุณทัศนัยโชว์อยู่เมื่อกี้เนี่ย
ลอตเตอรี่เนี่ยแหม

เลขช่องไทยรัฐคุณทัศนัยก็เลยซื้อตามเลขช่องนะฮะ